ดูเรื่องราวเกี่ยวกับเมนลอยประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ซึ่งในช่วงเวลาคาดการณ์ว่าจะมีพิธีนี้น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมิถุนายนปีนี้
มีการทำเป็นรูปนกหัสดีลิงใหญ่อลังการสมเกียรตินักบุญแห่งด่านขุนทศ
ตอนนี้ทางจังหวัดเขาก็ประชุมเตรียมตัวกันเต็มที่นะ
แล้วก็ตามที่หลวงพ่อคูณท่านได้สั่งเสียไว้บอกว่าขอให้เป็นงานที่เรียบง่ายนะครับ
แต่ว่าก็เป็นความต้องการของบรรดาศิษยานุสิตนะคะอยากจะให้สมเกียจหลวงพ่อคูณนะคะ
เมื่อวานนี้มีการเปิดแบบออกมาแล้วค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรนิยมวงพงดำ
วงพงคำนะคะคณะบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์

ในฐานะประธานกรรมการฝ่ายออกแบบเมนลอยหลวงพ่อคูณ
เปิดแบบร่างเมนลอย
เพื่อเตรียมสร้างในพิธีพระราชทานเพลิงศพพระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธออกแบบเป็นรูปนกหัสดีลิง
เทินอยู่บนบุตรสะบกสีขาวบริสุทธิ์ทั้งหลัง
บนฐานแปดเหลี่ยมสูง ยี่สิบสองจุดหก เมตร

ประดับประดาด้วยสรรพสัตว์ต่างนะคะจากเขาพระสุเมน
เพื่อจำลองเขาพระสุเมนตามคติในพุทธศาสนา
โดยนกหัสดีลิงจะมีกลไกทำให้หันศีรษะ
แล้วก็หมวนงวงกระพริบตากระดิกหู

สำหรับนกหัดสดีลิงเป็นสัตว์หิมพานขนาดใหญ่
ลำตัวเป็นนกมีปีกและหางส่วนหัวเป็นช้างมีงวงและงา
มีตำนานเล่านะคะบอกว่าสมัยโบราณที่นครตักศิลาเชียงรุ้งแสนหวีมหานคร
พระมหากษัตริย์สวรรคตอันเชิญพระศพออกมาที่ทุ่งหลวง
เพื่อถวายพระเพลิงนกหัสดีลิงบินมาโฉบพระศพไป
บรรดาผู้กล้าต่างสู้กับนกหัสดีลิงเพื่อนำพระศพคืนแต่ถูกนกจับกินหมดค่ะ
สุดท้ายพระธิดาศรีดาใช้สอนอาบยาพิษยิงนกหัสดีลิงตกลงมาตายพร้อมพระศพ
มีการจัดสร้างเมนหอแก้วบนหลังนกหัสดีลิงถวายพระเพลิงไปพร้อมกัน
จึงถือเป็นประเพณีทำนกหัสดีลิงประกอบเมนเจ้านายผู้ใหญ่ผู้มีบารมีสูงหรือพระเถระชั้นผู้ใหญ่ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้จะสิ้นสุดกระบวนการเรียนการสอนในช่วงเดือนมิถุนายนปีนี้
หลังจากนั้นจะเตรียมร่างครูใหญ่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ซึ่งคาดว่าจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีนี้ค่ะ